ความแตกต่างที่ลงตัว ความแตกต่างที่ลงตัวแล้ว
เป็นความแตกต่างที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจเขาได้ด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่สวมใส่ชุดสไปเดอร์แมน

เห็นไหมคะนี่คือ ร้านทริปเปอร์ดีบริษัทเราทริปเปอร์วีใช่ไหม

ผู้ชายคนนี้คือนายอัครณิตภาชนะ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นทั้งเชฟแล้วก็เจ้าของร้านทริปดีนะคะ
ร้านนี้เขาขายผัดไทยกุ้งสดหอยทอดแล้วก็อส่วนหอยนางรม
แรงบันดาลใจพี่นั้นได้แต่ใดมาหรือคะ
เขาบอกว่าที่เลือกสวมใส่ชุดสไปเดอร์แมน
มาจากการชมคลิปวิดีโอของชาวต่างชาติ
ก็เลยนำมาเป็นจุดขายสร้างความแปลกและแตกต่าง
ดึงดูดตาดึงดูดใจลูกค้าให้มาซื้อของที่ร้านเขานะคะ
แล้วแต่ละวันจะบอกว่าพี่อัครนิดนะ
สไปเดอร์แมน ไอรอนแมน แบล็คแพนเดอร์
คือถ้าพี่แกเลือกใส่ชุดไหน

ถ้าไอรอนแมนทำไงก๊อฟฮะงง

แล้วใส่ชุดเนี่ยชุดฮีโร่มาสักประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ปรากฏว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะจ๊ะ
เอาไหมล่ะถ้าคุณใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่
แล้วยอดขายขึ้นยอมไหมยอม
นี่จำได้ไหมวันก่อนก็ชุดสไปเดอร์แมนที่ขายน้ำข้าวโพด

เริ่มแรกก็เห็นเห็นคลิปจากต่างประเทศก่อน
ก็เลยเราขายอย่างนี้คดี
เลย น่าจะ work ลองซื้อมาใส่ดู
แล้วมีกี่ชุดอะที่ใส่

มี Black Panther มี Iron Man มีสไปเดอร์แมนครับผมสไปเดอร์แมนสองชุด
และนี่คือเสียงสไปเดอร์แมนใช่ไหมนะคะ

ไปกันได้นะคะที่ตลาดโต้รุ่งหนองระบูที่พยาว

เสาเจ้าของร้านนี้จะไปปรุงเมนูเด็ดอยู่ที่ย่านถนนคนเดิน
ด้านหลังเทศบาลเมืองพยาวนะคะหรือใครบอกว่าอยากจะสั่งก็ได้นะคะ
ติดต่อเลยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
นี่ชักใยด้วยเห็นไหมฮะ อ่า
ก๊อฟยังไงนะชักใย อย่างนี้ครับ เล่นเป็นนะเรา
ห่วงใยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชักใยอันนี้ห่วงใย
แต่ว่าพี่ครับพี่สไปเดอร์แมนผมขออส่วนนะฮะ